คุณผู้ชมฮะปิดเทอมฤดูร้อนแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอยากจะพาลูกหลานเนี่ย
ไปหากิจกรรมไปหาอะไรสนุกทำในสนามเด็กเล่นในร่ม

เป็นธีมโอเชียนหรือว่ามหาสมุทรนั่นเอง
ให้เด็กได้ไปเล่นสนุกนะครับได้ประโยชน์

ทีมข่าวของเราคุณชะดารัฐโภคะธนวัฒน์
พาเด็กไปเที่ยวกันเช้าแบบนี้ครับ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเด็กๆ
หลังสไลด์ตัวลงจากสไลเดอร์อย่างสนุกสนาน
ทำให้สนามเด็กเล่นในร่มแห่งนี้
คักและอบอวนไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข
ในวันหยุดของครอบครัวสุขสรรค์
ฮาร์เบอร์แลนด์เนรมิตสนามเด็กเล่นด้วยธีม ocean
จินตนาการให้เด็กรู้สึกเหมือนกำลังเล่นสนุก

ที่นี่ยังมีสไลเดอร์อีกกว่า ยี่สิบ รูปแบบ
ซึ่งถือว่ามากที่สุดในเอเชีย
จนเด็กๆเลือกเล่นกันแทบไม่ถูกเลยค่ะ
พอเห็นว่าพัทยาไม่มีที่อะไรที่เด็กเที่ยวกันได้
ครอบครัวเที่ยวแล้วมีความสุขแล้วแบบไม่ร้อนนะครับ

เราก็เลยอยากจะทำฮาร์เบอร์แลนด์ขึ้นมาเป็น indoor playground
เราก็เลยตั้งใจทำให้ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะครับ
ขนาดประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตร

สิ่งที่เราใส่ขึ้นมาความตั้งใจที่เราใส่
กับทุกการดีไซน์หรือว่าอิลิเมนที่ใส่เข้ามา
เราต้องการให้มันดีที่สุดนะครับ

จากว่าเด็กมาแล้วกลับไปแล้วมีความสุข
ที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นในร่มแห่งใหม่ล่าสุด
และยังเป็นสนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วย
ย่านพัทยากลางจังหวัดชนบุรีค่ะ

ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเช่นกันค่ะ
และยังมีการจำกัดจำนวนเด็กที่เข้าเล่นอยู่ที่ไม่เกิน ห้าร้อยหกสิบห้า คนค่ะ

จำกัดอายุเด็กที่สามารถเข้าเล่นได้ต่างกันค่ะ
อย่างเครื่องเล่นปีนผาจำลองที่หนุ่มน้อยคนนี้กำลังปีนอยู่
น้องที่จะมาเล่นได้ต้องมีอายุระหว่าง สี่ถึงสิบสี่ ปีเท่านั้นค่ะ
แต่ละจุดสำคัญในสนามเด็กเล่นยักษ์ใหญ่นี้
เช่นจุดที่ปล่อยตัวลงจากสไลเดอร์
หรือตามหัวมุมเครื่องเล่นต่าง

และบอกวิธีการเล่นเครื่องเล่นที่ถูกต้องแก่น้อง

ก็ต้องเก็บมือทั้งสองข้างไว้บนอกแบบนี้ค่ะ

ที่ให้เด็กมาสร้างจินตนาการผ่านการวาดภาพระบายสี
ให้เด็กๆมาปีนป่ายออกกำลังกันได้อย่างเต็มที่ทุกวันเลยค่ะ
เด็กที่จะมาเล่นที่นี่อายุไม่เกินหนึ่งขวบเข้าฟรีค่ะ
ส่วนเด็กเล็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตร

และเด็กโตอายุไม่เกิน สิบสาม ปี สามร้อยแปดสิบ บาท
ส่วนผู้ปกครองที่จะเข้าไปดูแลน้อง
มีค่าใช้จ่ายคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และสามารถ
เข้าได้เพียงครั้งละ สาม ชั่วโมงต่อคนเท่านั้นค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน